ในชีวิตหนึ่งของลูกผู้หญิงนะฮะ
ผมว่าน้องปุ้ยเข้าใจดี

แต่ว่าน้องคนนี้อายุสิบห้าเอง
ต้องเป็นม่ายขันหมากตั้งแต่อายุแค่นี้
เจ้าบ่าวเบี้ยวไม่มาตามนัดครับคุณผู้ชมครับนะฮะ

ทำแบบนี้ทั้งเสียหน้า
และก็จะเอาดำเนินเรื่องทางคดีด้วยนะครับ

ล่าสุดเจ้าบ่าวเข้าพบพนักงานสอบสวนแล้ว

โพสต์ภาพพิธีแต่งงานที่มีเจ้าสาว

แล้วก็ร่วมพิธีสงฆ์เพียงลำพังครับ
พร้อมระบุว่างานวิวาล่มเพราะเจ้าบ่าวไม่มา
ทำให้เจ้าสาวต้องรับแขกทั้งน้ำตา
ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปเลยที่บ้านปะคำ
ตะบนสะพระอำเภอพระทองคำ

เพื่อสอบถามถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้น
โดยนางสาวลำดวนบุญเชิดอายุสามสิบหกปี

งานแต่งนี้นะจัดขึ้นสิบเจ็ดมกราคมที่ผ่านมา
ซึ่งก่อนจัดงานเธอได้พูดคุยกับแม่ของเจ้าบ่าวแล้ว
นัดดูเลิกกันแล้วตกลงเงินสินสอดกันแล้ว
อยู่ที่ หกหมื่น บาททองอีกหนึ่งบาท
เช้าวันแต่งงานครับคุณผู้ชมครับ
เจ้าบ่าวกับทางครอบครัวก็ยังโทรศัพท์มานะ
บอกว่ากำลังเดินทางนะ
แต่จากนั้นช่วงสายครับโทรมาบอกอีกครั้งว่า
ไม่มีเงินค่าสินสอด ไม่มาแล้วนะ

ทำให้ครอบครัวรวมถึงลูกสาวช็อกไปเลยครับในงาน
เพราะว่าการจัดงานครั้งนี้เธอต้องเอาที่ดินที่ปลูกบ้านหนึ่งงาน
ไปจำนองไว้ สามหมื่นห้าพัน บาทครับ
แล้วก็ยืมเพื่อนบ้านมาเป็นค่าอาหารค่าน้ำค่าจัดสถานที่
รวมแล้วเนี่ยแสนนึงได้ก๊อฟ

นี่น้องปุ้ยหัวอกลูกผู้หญิง

ที่มีอาชีพหาของป่า
มีรายได้วันละสองร้อยสามร้อยเท่านั้นนะครับ
อยากจะฝากไปถึงครอบครัวฝ่ายชายออกมารับผิดชอบค่าจัดงานแต่งหน่อย
แล้วก็มาพูดคุยเยียวยาจิตใจลูกสาวของเธอด้วย
เพราะว่าลูกเธออายุเพิ่งจะสิบห้าเท่านั้นเองนะครับ
น้องเอ๋ค่ะน้องเอ๋เจ้าสาวครับเป็นนามสมมุตินะฮะ
เปิดใจกับไทยรัฐทีวีบอกว่ารู้จักกับพี่ธีรพัฒน์อายุยี่สิบเจ้าบ่าวเนี่ยนะ
เป็นชาวบ้านโนนสง่าตะบนทับรั้งอำเภอพระทองคำนี่แหละ
จากนั้นคบหาดูใจจนมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกัน
เมื่อทางบ้านทราบเรื่องก็ให้ฝ่ายชายแสดงความรับผิดชอบ
นะฮะต่างจังหวัดไม่ได้อะผิดผี
ผีต้องผูกข้อไม้ข้อมือต้องแต่งงานนะครับ
แต่สุดท้ายฝ่ายชายก็ไม่มา
ทำให้เธอและครอบครัวเสียใจที่สุดครับ

เราก็ชอบของเขาอยู่ใช่ไหมครับว่า มั่นใจว่าเขาจะแต่งใช่ไหมครับ
แต่อยู่แล้วเขาบอกเลิกอย่างนี้เรารู้สึกยังไงบ้างครับตอนนี้

เสียใจ อันนี้เขาบ่ได้บอก

เงียบเฉย หายไปเลย
ดูไทยรัฐทีวีฟังความสองข้างครับ

เขาไปพบแล้วนะพนักงานสอบสวนสพพระทองคำ
แล้วก็ให้การบอกว่าเจ้าสาวกับครอบครัวไม่ได้บอกว่าจะจัดงานแต่งในวันดังกล่าว

แต่ยอมรับว่ามีการตกลงเรื่องสินสอดหกหมื่นบาทและทองบาทหนึ่งไว้จริง ครับ
ยืนยันว่าไม่ได้คิดหนีแต่ไม่มีเงินไปแต่งจริงนะฮะ

แต่ฝ่ายเจ้าสาวบอกว่าจัดงานรอแล้วพี่
นะครับก็เลยไม่มีทางออกเขาก็เลยตัดสินใจเบี้ยวไม่มางานแต่งซะอย่างนั้น
เจ้าบ่าวบอกอีกว่าฐานะครอบครัวของเขาก็ไม่ได้ร่ำรวย
หาเช้ากินข้ามเหมือนกันเขาเองก็ขอโทษครอบครัวเจ้าสาว
หากในอนาคตสามารถหาเงินสินสอดมาได้ก็อยากจะไปสู่ขอเจ้าสาวใหม่
แสดงว่าก็ยังรักกันอยู่ อ่าจัดงานแต่งใหม่กันอีกครั้งนะฮะ

เรื่องต้นตำรวจดำเนินคดีกับนายธีรพัฒน์เจ้าบ่าว
ข้อหาพรากผู้เยาว์เตรียมคุมตัวฝากขังศาล
จังหวัดนครราชศรีมาต่อไป
ผมว่าลองคุยกันดูก่อนนะดูแล้ว

นั่นอะสิเดี๋ยวไปดำเนินคดีเสร็จปั๊บเนี่ย

นะคุยกันก่อนคุยก่อนนะครับ